ของการบวงสวงพญานาค มันมีตัวเลขด้วย
คุณผู้ชมดูให้ดี อ่าไปที่ ตั้งใจฟัง

ตอนบวงสวงเนี่ยก่อนบวงสวงนะฟ้ามันก็สว่างแดดออกเป็นปกติ
พอเข้าพิธีปุ๊บฟ้าครึ้มมาฝนตกมา
บอกว่านี่คือพญานาคมาเล่นน้ำ
มาให้โชคให้พรกับชาวบ้านคุณผู้ชมนี่บรรยากาศตอนบวงสวงเป็นแบบนี้เลย
อันนี้คือวังนาคินกำแพงเพชรบ้านเลขที่ยี่สิบหกทับสามหมู่สองตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองกำแพงเพชร
เริ่มทำพิธีปุ๊บตอนแรกท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งโล่งสบายดีแดดออกจู่ๆเมฆครึ้มมาเลย
ดำถมึนเลยแล้วก็เทกระหน่ำลงมาเป็นฝนนะฮะ
ผู้ร่วมพิธีต่างกันลากเก้าอี้ย้ายเข้าไปนั่งในเต็นต์หลบฝน
แต่หลายคนเชื่อว่านี่คือองค์พญานาคาราชลงมาปะพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่ศรัทธา
ประหลาดมากก็คือว่าทันทีที่ทำพิธีเสร็จปุ๊บ ฝนหยุดตกเลย
เออทำพิธีเสร็จฝนหยุดตกเลยนะสำหรับวังนาคินกำแพงเพชรเนี่ย
มีการจำลององค์พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาจากคำชโนธมา
ประดิษฐานให้กับผู้ที่ศรัทธามากราบไหว้ขอพร
แล้วก็มีพญานาคาราชอีกสี่ตระกูลซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์แตกต่างกันไป
ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจนแล้วเสร็จแล้วก็เข้าสู่ช่วงของการเข้าพรรษาคือวันนี้
ก็มีการบวงสวงไปก่อนนะฮะพิธีบวงสวงจัดขึ้นตามความเชื่อที่ว่า
เทพเทวาพญานาคจะขึ้นไปสู่สวรรค์เพื่อจำศีลในช่วงเข้าพรรษาสามเดือน
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะพิธีก็เลยมีการที่ให้ประชาชนที่ศรัทธาเนี่ย
กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบร่วมพิธีเยอะแยะมากมายนะฮะ
คนที่เป็นเจ้าของที่ นายกิจสนพงศ์นาคจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของที่และเป็นผู้ที่ประกอบพิธีกรรมบวงสวงบอกว่าตัวเขาเชื่อมาก
เชื่อแล้วก็นับถือพญานาคาราชมากว่าสิบปีแล้ว นะ ค่ะ
และมีความเชื่อและศรัทธาอันแรงกล้าอีกทั้งเจอปฏิหารกับตัวในชีวิตมากมายนะฮะ
แล้วทำให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาจนถึงทุกวันนี้
ก็เลยมีความคิดจะสร้างสถานที่แห่งนี้นะฮะ
เอาไว้ให้กับคนที่เคารพสัทธาในองค์พญานาคาราชมากราบไหว้ขอพรแล้วก็ให้ความสำเร็จ
โชคเหมือนที่เขาได้มาเหมือนกันนะฮะ
นักข่าวถามว่าขอพรแล้วได้เลขอะไรบ้างที่พอจะให้เขาเนี่ยไปเสี่ยงโชคได้
อันนี้เจ้าของที่บอกมาว่าการบวงสวงองค์พญานาคให้มา
เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่ง เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่ง อืม
อันนี้คือเขาบอกมานะ เอออันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาแล้วกัน ค่ะ